ก็ตอนนี้สัญญาช่องเจ็ดหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้แต่ปูเกิดมาก็เกิดมากับช่องเจ็ด
แล้วปูมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับช่องปู

แล้วช่องเจ็ดก็คือบ้านที่ปูรักมาก
ปีนี้ปูจะกลับมาเล่นละครไหมมีโอกาส
แต่กลับมาจะเซ็นกับคนอื่นไหม
ถ้าพูดตรงคงไม่เซ็น
แต่ถ้าจะรับละครไม่ได้เกี่ยวกับว่าช่องไหนเป็นสิ่งที่สำคัญ
แต่สิ่งที่สำคัญอยู่ที่คิวและวันเวลาถ่ายทำแล้วก็บทประพันธ์
ก็คือด้วยความที่ปูแบ่งเวลาทั้งไทยและเมืองนอก
ปูเลือกงานเนี่ยคือเรื่องหนึ่งห้ามเกินห้าสิบคิว
เพราะว่าคิวกูไม่สามารถทำได้
ก็คือตรงนั้นเป็นปัจจัยในการตัดสินใจในการเลือกงาน
แต่ถามว่ามีโอกาสจะไปร่วมงานกับช่องเจ็ดอีกไหม
มีแต่ก็ต้องเป็นเรื่องที่คิวไม่ได้เยอะมากค่ะ

ช่องที่สามารถอรุมอร่วยคิวได้กับเรื่องไหนที่บทประ
ตัวละครนั้นไม่ได้มีแบบซีนเยอะมาก
หรือมีเยอะแต่ถ่ายทำได้เร็ว

ริง อืม อันนี้มีติดต่อมายังคะ
สองสามปีที่ผ่านมามีติดต่อตลอดค่ะ

แต่ตอนนี้กำลังจะมีตัดสินใจว่าน่าจะเลือกอยู่เรื่องหนึ่ง
แล้วน่าจะประกาศได้ในน่าจะเดือนสองเดือนนะคะ

แต่ก็อยากจะบอกจริงว่าปูกับช่องไม่ได้มีปัญหากันนะ
แล้วก็ปูก็รู้สึกรักช่องเจ็ดมาก

ตั้งแต่แบบอายุสิบสามทุกวันนี้มีรายได้มีชีวิตอยู่ก็เพราะช่องเจ็ด
แต่เหตุผลที่ตอนนี้ต้องเป็นฟรีแลนซ์
ก็เพราะว่าปูไปมาตลอดเวลากับไทยและเมืองนอก

ว่าจะเข้าไปช่องเจ็ดไปกราบผู้ใหญ่ค่ะ
ตอนปูไปลูกโลกทองคำหรือปูมีข่าวดีอะไร
ปูก็จะแจ้งช่องตลอด
ก็รู้สึกช่องเป็นที่ปรึกษาเป็นบ้านเป็นครอบครัวของปูตลอดค่ะ
เขามีข้อเสนอให้เราล่ะ
ทุกอย่างก็ได้ปูทุกอย่างปูเลยแต่ขอให้เซ็นสัญญาล่ะ สำหรับปู
ถ้าคิวละครได้ปูก็ปูก็เซ็นได้ปูก็ถ่ายได้เพราะ
ปูจะบอกว่าก่อนที่จะเลือกที่อื่นช่องเจ็ดคือบ้านนะ
ปูไม่มีทางเซ็นกับที่อื่น
ปูอาจจะไปขึ้นจอหรือเล่นที่อื่นได้
แต่การที่จะเซ็นสัญญาเป็นจิตจัดลักษณะ

ร็จค่ะ

แต่ก็อยากจะกราบขอบพระคุณช่องเจ็ดจริง

ใจปูและที่สถานที่ที่ปูเลือกก็คือช่องเจ็ด
แต่การร่วมงานช่องอื่นคือหาประสบการณ์
แล้วก็อยู่ที่บทประพันธ์ที่ช่องไหนได้บทประพันธ์ไหนที่น่าสนใจ

การต่อยอดกับอนาคตเรามันเป็นโอกาสของเรา
เลยบอกว่าถ้าจะรับก็คืออยู่ที่บทประพันธ์กับคิวการถ่ายทำ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยากไปช่องไหนมากกว่า
ว่าการที่ช่องเจ็ดไม่ร่อนจดหมายออกมาตามสื่อว่าเราจบสวยใช่ไหมคะ?
ปกติคนที่ออกไปก็จะไม่สวยและมีจดหมายตาม

ขอใช้คำว่าเราไม่ได้เป็นจากด้วยค่ะ
เพราะว่ายังอยากให้ช่องเจ็ดเรียกปูไปทำงานอยู่
คือพร้อมทุกเมื่อที่จะกลับไปทำงาน
เลยบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีกว่าเป็นต้นกำเนิดใหม่ที่ดีดีกว่า
ที่พร้อมเราพร้อมที่จะร่วมงานด้วยกันเมื่อไหร่ก็ได้
ปีครึ่งที่ผ่านมาปูอ่านบทประพันธ์หลายเรื่องเหมือนกัน
แล้วกำลังจะตัดสินใจว่าจะรับเรื่องไหน

และปูก็ค่อนข้างตื่นเต้นกับบทประพันธ์เรื่องนี้
เอาจริงไหมคะเหมือนดวงปูนี่มันแปลกตรงที่ว่า
ใจปูเพิ่งอยากจะมารับเล่นละครไม่กี่อาทิตย์นี้เอง
แค่เพราะว่าบทประพันธ์ดูน่าสนใจและคิวการถ่ายทำ
ไม่มีผลกับงานเมืองนอกปู
ก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะเป็นไปได้ที่จะกลับมาเล่น
ทำนองนั้นเพราะต้องบินไปบินมา
ก็รวมถึงงานเมืองนอกเหมือนกันงานเมืองนอกก็ต้องค่อนข้างเป๊ะค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่เวลากองละครก็ไอ้นี่เนาะ ก็จะเออ อย่างเมืองไทย

พี่ปูจะมากลัวกับอนาคตมันก็คงไม่ได้
ก็ทำทุกวันได้ดีที่สุดอะเออ โอ๊ยเป็นคน
เราอยู่จุดนี้ถึงทุกวันนี้ก็ต้องอรุมอร่วย
ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่งั้นถามว่าปีนี้

แต่ว่าจะอยู่เมืองไทยเยอะขึ้นเพราะอยากมีผลงานประเทศไทย
แล้วก็มีโปรเจกต์ทำกับคุณแมท
โปรเจกต์หนึ่งมันสองโปรเจคที่ปูรู้สึกว่า

แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวที่ยังไม่บอกว่าคืออะไร

ก็คือปูก็คงต้องบินไปบินมา
แล้วก็เวลาบินไปนู่นก็คือแคสต์งานสู้

กลับมาสามอาทิตย์ปูก็ทำงานทุกวันทั้งวันนะ
ตอนนี้ปูมีผู้ช่วยค่ะที่มาช่วยทำ

คนหนึ่งทำช่วยทำธุรกิจและอีกคนนึงเป็นคนจัดคิวค่ะ
อันนี้คือมาจากทางคุณแมทไหมคะหรือว่า หรือว่า

พี่ต้องเข้าใจนะว่าความรับผิดชอบ

เราต้องรับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่งนะพี่

เราจะรับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่ง

จนกว่าปูรากฐานธุรกิจ

เพราะถ้าปูพลาดปูไม่ได้พลาดครอบครัวเดียวนะ

มันเป็นการตัดสินใจที่ใช้วุฒิภาวะสูง

เลยก็พูดคำเดิมว่าพี่โก้เป็น
ผู้จัดการคนเดียวในดวงใจปู
ถ้าไม่มีพี่โก้ปูก็มีผู้ช่วย

เดี๋ยวกลับมาครั้งนี้ปูว่าจะไปกินข้าวกับเขานะ

เรื่องสุขมาด้วยกันแต่อย่างที่บอกว่าที่

มันยังไม่มีอะไรมั่นคงมาก
ครั้งกลับมาครั้งนี้ปุ๊กก็ต้องลงพื้นที่แล้วเดี๋ยวปุ๊กก็ต้องลงพื้นที่ต่างประเทศ
แล้วไหนจะเขียนสารคดีกับคุณสุธิชัยอีกมีโปรเจกต์กับคุณแมท
งานเมืองนอกละครซีรีส์เมืองไทยคือมันหนักมากอะ
ตีถ้าปูลิสต์งานไม่รวมโฆษณาอีเวนต์อีกมันมันค่อนข้างหนักแล้ว

อะพี่ถามอีกทีถ้าสมมติปูไปเล่นละครช่องอื่นอะ
แล้วมันไม่ดังเท่าตอนสมัยอยู่ช่องเจ็ดเราจะเสียดายตรงนี้ไหมคะ
สำหรับปูอะปูว่าไม่เสียดายนะพี่เพราะไม่มีอะไรรับประกันว่าเราจะดัง
มาอีเวนต์วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าคนจะเห็นด้วยกับชุดหรือเปล่า
อันนี้คือความเป็นจริงของดาราพอนึกออกป่ะคะ
ปูไปงานเมืองนอกปูแต่งหน้าเองเราคิดว่าเราจะปังไหมก็ไม่ปัง
แต่ใจเราแค่คิดว่าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วปูเชื่อจากใจปูเลยว่า
ช่องเจ็ดเป็นเป็นบ้านกำเนิดที่สร้างปูมา ไม่ว่าปูจะทุกข์หรือสุข
เชื่อว่าช่องเจ็ดก็ยินดีกับปู และปูกล้าพูดเลยว่าการกลับมารับละครครั้งเนี้ย
เพียงแต่ว่าไม่อยากหายไปจากจอประเทศไทย
กลัวคนมองไหมว่าเราเอออกตัญญู
คนมองว่าปูอักกะตันยูไม่ได้เพราะปูอยู่มาตั้งแต่อายุ๑๔
และปูทุ่มเทชีวิตให้กับช่องเจ็ด แล้วถ้าปู ถ้าปูอกตัญญูปูคงเซ็นกับช่องอื่น
แต่ปูบอกปูย้ำชัดอย่างชัดเจนว่าปูจะไม่เซ็นกับช่องไหน
แต่ปูจะรับละครอยู่ที่บทประพันธ์และคิวการถ่ายทำ
เพื่อที่จะไม่หายจากจอประเทศไทย
ถ้าช่องเจ็ดมีบทประพันธ์ที่เราสามารถถ่ายได้
ปูก็จะรับแต่ปูจะไม่เป็นลูกรักของช่องไหน

ทุกช่องค่ะรวมถึงช่องเจ็ดค่ะ ตึกสาทร
ก็เดี๋ยวขอชี้แจงว่าเจอกับเจ้าของตึกแล้ว
ก็คือเจ้าของตึกเป็นคนพาไปส่งถึงหน้าประตูทางขึ้นเลยค่ะเอ่อ
พอดีว่าขับผ่านกับคุณแมท แล้วคุณแมทอยากขึ้น ปูก็อยากเอาใจ
ก็เลยคุยกับพี่วูดดี้แล้วพอดีเห็นพี่วูดดี้โพสต์ที่พี่วูดดี้จริงทำสิ่งดีนะ
ขอเคลียร์ก่อนตอนที่มีข่าวว่าคนบุกลุกเข้าตึกนี้มาก
ทางเจ้าของตึกก็เลยร้องเรียนกับพี่วูดดี้ว่าต้องการความช่วยเหลือ
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนหยุดขึ้น คุณวูดดี้ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้คนหยุด
พอปูคุยกับพี่วูดดี้ว่าเฮ้ยรู้จักเจ้าของตึกเหรอ
เขาบอกว่าใช่เขาจะไม่ให้คนขึ้นแล้วปูก็เลยเอาแบบนี้ละกัน
ปูจะขึ้นไปออกในรายการว่าไม่ให้คนขึ้นแต่ขออนุญาตขึ้นไปดูวิวด้วยได้ไหมคะ
ก่อนที่ตึกจะปิด เขาก็เลยบอกว่าเจ้าของตึกบอกว่าได้
แต่ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าการขึ้นเนี่ยคือการบุกลุกผิดกฎหมาย
ซึ่งก็คือขอทำหน้าที่ดาราเป็นกระบอกเสียงนะคะ
โปรดอย่าขึ้นตึกนี้ค่ะเขาไม่อนุญาต
ใช่ ใช่
ก็จริงคุณผู้ชายอยากขึ้นฉันก็ขึ้นร้อนก็ร้อนกลัวตกก็กลัว

ใช่เป็นแลนด์มาร์คไทยแลนด์แต่ปูก็อยากให้ปูอยากให้คนเข้าใจให้เคลียร์ว่า
ในเมื่อเราขออนุญาตมีเอกสารยังชัดเจน
แล้วก็เจ้าของอนุญาตให้เราขึ้นไปประชาสัมพันธ์
ถือว่าเราขออนุญาตขึ้นไปถ่ายทำไม่ได้ขึ้นไปเล่น
แม่ขึ้นไปดูวิวแล้วว่าไงบ้าง โอ้โห โอ้ส

สวยค่ะ ปูค่ะเห็นบอกว่าจะไปลูกโลกทองคำหรืออะไรยังไงคะ
เพิ่งไปมาค่ะก็เป็นปีที่สองก็ดีค่ะ
ก็คือคนทั้งวงการฮอลลีวูดประท้วง ต่อการละเมิดทางเพศ
ก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างไปแล้วมีเหตุผล
เป็นจุดในประวัติศาสตร์ที่ช่วยรณรงค์ให้ผู้หญิงมีกระบอกเสียงที่เสียงดังขึ้น

ปีนี้ปูว่าเป็นการรวมตัวของผู้หญิงในวงการบันเทิง

คือทั้งหมดผู้หญิงประมาณสามร้อยคนใส่ชุดดำทั้งหมด
ร่วมกันออกความคิดว่า
ยุคที่เกิดการละเมิดทางเพศในวงการบันเทิงควรจะหยุดได้แล้วค่ะ
เส้นทางโกอินเตอร์ครั้งนี้สวยงามกว่าเดิมไหมคะ แต่งหน้า

จะมีโอกาสแบบมีคน support มากขึ้นกว่าเดิมไหมคะจากที่แบบก่อนหน้านี้

เองละกันไม่เป็นไร หลังจากนี้จะมีคน support อีกมากขึ้นไหมคะ

แต่หวังให้ช่วยแบบจ่ายไม่ให้กินเนื้อปูมากก็พอแล้ว

เลิศ
โอ้ยนอนไปแล้วหนึ่ง ไม่ขายกับใครทั้งนั้นละค่ะไปแคปบอก